มันมีท่อนที่แบบเร็วๆอย่างเงี้ยตอนนั้นผมต้องทำอย่างเงี้ย
นี่คือท่าแรป ที่แบบ มันคือแบบตกหมายต้องไปซื้อประกันภัยอันตรายคุณได้เท่าจริงๆมันคือท่านี้อะ
คุณภาพแต่ละอย่างของการอยู่บนเวทีมันไม่ได้เลยสักอย่าง อืม
ไม่รู้วิธีการถือไมค์ ท่าแรปที่มาก

คือทุกคุณภาพแม่งไม่เหมาะกับการอยู่บนเวที
เอาจริงเพลงตั้งอะมันคิดจากอะไรวะ
คือมันดูเป็นเพลงเหมือนแบบ ไม่ได้ไม่ได้คิดอะไร
แต่พอพอฟังจบมันถึงจะรู้ว่า เออมันสื่อสารเรื่องนี้
เหมือนเจออะไรมาก็เขียน
รู้สึกว่าทุกทุกอัน เป็นเพลงได้หมด
สมมติว่าผมคุยกับพี่วันนี้ใช่ไหม
แล้วกลับบ้านผมรู้สึกว่าเอออยากทำเพลงเกี่ยวกับ พี่ตาที่สัมภาษณ์ผม
ผมก็จะแต่งเลย ตั้งแต่เริ่มโดยที่ ไม่มีโครงอะพี่อืม
ใช้วิธีเดียวกันเลยก็คือเป็นความมั่ว
มั่วๆผมก็จะเออเริ่มขึ้นอย่างนี้ดีกว่าแล้ว
คือจะไม่มีการพัฒนาไอเดีย

สาม สมมติว่าผมเขียนอยู่ ไอเดียแรกที่ขึ้นมาว่า
พี่ตะเขากลับหมวกไปข้างหลัง

แล้วส่วนใหญ่อะมันจะเป็นเพลงที่ไม่จบพี่
อันนี้พี่เคยเหมือนกัน มันไม่จบ อืม ใช่

ในคอมผมมีเพลงที่ ไม่จบ

เยอะ อะเล่าให้ฟังหน่อยหนึ่งก็ได้
ตอนที่ไปเหยียบสเก็ตครั้งแรกรู้สึกยังไง อ่า อืม

ก็บอกว่าพี่ตั้งมาเล่นสเก็ต ไหม อืม
พวกเราเป็นแบบ เอ้ย Skyline Skate Club เว้ย
ก็ไม่เล่นนะสเก็ตอะไรวะแม่งมากินเบียร์อะไรเงี้ยแล้วก็

แล้วเหมือนยืนเข้าไปมันมันรู้สึกเหมือนเหมือนดูดอะ
มันรู้สึกว่าสเก็ตมันดักๆนิดนึง

แล้วก็ลองแบบเฮ้ยชึดชึดชึดเข้าไปนิดหนึ่ง
เรารู้สึกว่า ได้ว่ะได้ว่ะ

แล้วก็ไอ้คุณมั้งก็เปิดท่าให้ดูว่า
เนี่ยเขาเล่นกันอย่างนี้ เฮ้ยแบบ

แล้วบอร์ดมัน เหมือนตาเรายังไม่พัฒนาให้คุ้นเคย

ที่เราเห็นอะจริงๆท่าที่มันเปิดให้ดูคือ kickflip อ่า

แต่ในหัวเราภาพที่เราเห็นตอนนั้นมันใหม่มากมัน

ผมก็อะไรวะ

แล้วก็ยังยังไม่ยังไม่เลิกเล่นตั้งแต่ตอน
อะไรยังทำให้เราอยู่กับมันได้

คือก่อนหน้านี้ทุกอย่างที่ผมทำในชีวิต
มันจะ เป็นการ

ไปตะบี้ตะบันถ่ายตั้งแต่เช้าจนถึงเย็น

การทำเพลงแบบนั่งทำเพลงทั้งวัน
ได้มาเป็นเพลงหนึ่งปล่อยเพลง
ได้ตังค์ได้เสียงตอบรับ

เล่นตั้งแต่บ่ายถึงหกโมงเย็น

มันไม่มีผลงานเลยสักชิ้นน่ะ

ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นเราจะทำอะไรก็ได้

เราเราอยากทำมันเพราะเราอยากทำจริงๆอะ

ยิ่งตอนถ่ายรูปช่วงที่ dark ๆอย่างเงี้ย
มันมีแบบความรู้สึกว่า

กูแค่แบบต้องการการยอมรับสูงวะ

ตะบี้ตะบันเท่าเดิม แต่แต่ไม่มีผลงาน อืม อืมอืม แต่ก็ยังทำอยู่
ใช่แล้วมันแบบฟินมาก อืม ทีนี้กลับมาที่งานทั้งงานเพลงงานถ่ายภาพรวมถึงแจ็คเก็ตแหละ มันมีความเหมือนคว
ส่วนใหญ่เหมือนกันนะครับ มันคือ
มันคือความหมกมุ่น ตอนนั้นๆ
แล้วก็ชอบเวลาได้ลองมั่วๆลองผิดลองถูก
ทำเพลงก็คือ มั่วเลยร้อยเปอร์เซ็นต์ยิ่งแบบ ไม่มีทฤษฎีทุกวันนี้แบบ
ยังอ่านโน้ตไม่เป็นเลยอะ
การถ่ายรูปพอ street เราเรารู้จักมันดีเกินไปอะ
เริ่มไม่หนุกละ เอ่อถ่ายหนังยังหนุกอยู่

ผมยึดเป็นถ่ายหนัง

สามารถทิ้ง สามารถทิ้งงานอดิเรกการทำเพลงได้เลย

คือไม่เอาแล้ว ไปไปถ่ายอย่างอื่นแทนหรือ อืม

แต่ว่า ถ่ายหนังเนี่ย ถ้า ถ้าไม่ได้แบบป่วยเข้าโรงพยาบาลอะ
ขอสองนิยาม อะตั้มตะวันวาด หนึ่งอันอันที่สองคือตั้มแดนไวท์
ตั้งแต่วันวาดคือเด็กซน ตั้ง Bad Voice คืออีกตัวตนของตั้งแต่วันวาดที่ ที่มันขึ้น
ที่ชอบ เล่าเรื่องมั้ง

แต่นั่งไปเพราะชอบพูด ชอบพูด

ประมาณนั้นแต่จริงๆก็คล้ายๆคนเดียวกัน
ตัวไหนสิงแล้วไวกว่ากัน ในสองตัวเนี้ย ตั้ง

ฝากผลงานเพลงแล้วกันครับ
เดี๋ยวจะมีเพลงใหม่ชื่อ เจ็ดศูนย์ห้า ครับ
แล้วก็ไปทำเพลงให้หนังพี่เต๋อมาครับ

เกลียดกัน

ทุกอย่างดีหมดยกเว้นตอนท้าย